คลิปต่อไปนี้ก็มันไม่แพ้กัน
ออกลีลาซะลืมว่าเฮ้ยมีคนอยู่ข้าง

เดี๋ยวเขาเขาโกรธใครเอาดูเอา
ไม่ได้โกรธ บรรยากาศหรือฟีลลิ่งมันได้
อารมณ์มันมา เชียร์ไปด้วยแล้วก็เล่นดนตรีไปด้วย
มันก็มีลีลาออกสเต็ปแบบนี้โอ้โห

โอ้โห อืม อุ้ย
เอาจริงนะพี่ที่อยู่ข้างหลังอะโอ๊ยมันกระเด็น

ไม่รู้พี่ที่อยู่ข้างหลังโดนไปกี่ป้าบแล้วเหมือนกัน

ลีลาสุดขีดเลยทั้งยกเท้าทั้งเตะทั้งถีบจับตีเข่าผสมเสยผม

คือแบบอันนี้มันเป็นบรรยากาศงานตาดีกาสัมพันธ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
แล้วก็มีคนที่มาร่วมงานเยอะแยะทั้งครูอาจารย์นักเรียนรวมไปถึงชาวบ้าน
เหตุการณ์เนี้ยชาวเน็ตเขาบอกอย่างนี้ว่าคนที่มีของรุ่นปู่ย่าอย่างแบบว่า เอ่อ

พอได้ยินเสียงดนตรี
มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเป็นอาการที่จากคนมีของ
มีปู่มีย่ามีตามียายคุ้มครอง
มันเป็นความแบบบันเทิงส่วนตัว

อย่าเที่ยวได้ไปเชียร์มวยนะ
ถ้ามันจะโดนคนข้างนะคะคุณนะคะ

แต่ว่าเอาเป็นว่าไม่ต้องตกใจขนาดกระโดด

เดี๋ยวใจหายใจคว่ำกันไปหมดนะคะเอาคลิปมาให้

เสยผมผมเรียบ ถูกใจไง
เจ๋งจริงได้ใจมากอะไรอย่างนั้นนะเออ